เส้นใต้เมืองไทยวันนี้เราจะมาพูดคุยกัน
คุณสุภาพจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันกับประเด็นดราม่าในสังคมที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหลือเกินระหว่าง
วัดกับคอนโดที่เรื่องของเสียงระคัง
มีผู้อยู่ใส่คอนโดอยู่ใกล้วัดย้ำว่าเพียงคนเดียวคุณผู้ชม
ก็ไปร้องกับสำนักงานเขตบางคอแหลมว่าโอ้โหระคังมันดังนอนพักไม่ได้เลย

สำนักงานเขตก็เลยส่งหนังสือเตือนไปยังเจ้าอาวาส

มันเลยกลายเป็นดราม่าแบบแหมวัดอยู่มาสามร้อยปี
คอนโดอยู่มาไม่กี่ปีทำไมถึงเกิดปัญหานี้ขึ้นมา
ร้อนไปถึงผู้ว่ากรทมต้องไปทดสอบเสียงของระคังว่ามันดังจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมแต่ตอนนี้เสียงระคังดังไปทั่วประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยไม่พูดเรื่อง
เสียงระคังจากวัดแห่งนี้บ้าง

มันมีสองมุม

ฉะนั้นต้องต้องมีเหตุมีผลกันครับ

ถ้าเหอตามกระแสไปพัดไปทางใดทางหนึ่ง

แล้วเราได้พิจารณาด้วยเหตุได้ผลหรือยัง

ถ้าดูตามกระแสสรุปว่า
ผู้ที่อยู่ในคอนโดแห่งนี้

เพชรกรุณพลเทียนสุวรรณเนี่ย

เพชรเป็นตัวแทนคอนโดหรู

โวยตีละครังดัง

บ้านอยู่คอนโดสตาร์วิว
ที่กำลังโดนด่านะจ๊ะ
คนทั้งคอนโดไม่มีใคร

แต่มีคนบ้าอยู่ห้องเดียว
ที่โทรไปที่วัดทุกคืน
แล้วก็ร้องไปที่เขต
ความเห็นของคุณเพชรเนี่ย
ก็สอดคล้องกับกระแสความเห็นจาก
สังคมมากพอสมควรคือ
ลุมกันประนามผู้ร้องเรียน
แล้วก็คนที่อยู่ในคอนโดแห่งนี้

กระแสสังคมที่พัดมาทางนี้
เพราะถูกชี้นำเรื่อง
ความเห็นที่เป็นตัวของตัวเอง

ทันทีที่เกิดข่าวนี้ผมจำได้ว่า
ผมนั่งฟังรายการวิทยุอยู่รายการหนึ่ง
แล้วก็มีเขาเปิดสาย
เออปรากฏว่ามีคนเยอะเลยครับ

ควรจะมีการแก้ไขปัญหา

คอนโดจะติดแอร์
แต่เสียงระคังที่ดังขึ้นไปตีสี่ตีห้าเนี่ย

ฉะนั้นถ้าฟังกระแสดูก็ดูเหมือนว่า

อ้าวแล้วก็ให้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสคนหนึ่ง
เข้าสายนามัศกาลสอบถาม
ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่า
ที่จะปรับปรุงการตีละครัง
คือตีให้เบาลงมาหน่อย แต่ยังต้องตีต่อในช่วงเข้าพรรษา
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าการตีละครั้งเนี่ย ตีเป็นจังหวะ
แล้วก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงตีไปแล้วสัก แล้วก็หยุดพักแล้วก็ตีต่ออยู่อย่างนั้น
พระท่านก็บอกว่าเอาเถอะแต่ว่าเมื่อชาวบ้านข้างวัดเดือดร้อน
วัดก็เข้าใจ แล้วจะปรับปรุง วิธีการให้
แต่ว่า เอ๊ะพอวันรุ่งขึ้น กระแสอีกทางหนึ่งกลายเป็นว่า
คนที่ไปร้องเรียนเนี่ย ที่บอกว่าเดือดร้อนเนี่ย
ไม่เข้าใจวิถีของพุทธศาสนาซึ่งต้องตีละครัง
เพื่อให้ปลุกให้พระมาทำวัดเช้า
ให้พระได้เตรียมตัวมาทำวัดเช้า
เอาอีกคนนึง บอกว่าการตีละครั้งเนี่ย
ไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ต้องดูสภาพสิ่งแวดล้อมด้วย
คนหนึ่งก็อ้างมาตั้งแต่ว่าพุทธการก็เป็น
สมัยพุทธกาลก็เป็นแบบนี้
อ้าวอีกคนนึงบอกว่า สมัยพุทธกาลเนี่ย
ไม่มีนาฬิกานะฉะนั้นพระต้องตีละครัง
เพื่อให้ลูกวัดได้รู้ว่ากี่โมงกี่ยามแล้วตื่นได้แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ พระมีนาฬิกาปลุกกันเกือบทุกรูปนี่ครับ
ใช้นาฬิกาปลุกได้ไหม โดยไม่ต้องตีละครั้งบอก
หรือตีก็ตีไม่นานให้พอรู้ว่าเป็นพิธีว่า
นี่เป็นระคังจากวัด
ตีเพื่อปลุกพระบอกพระให้เตรียมการมาทำวัดเช้า
เออจะได้พบกันครึ่งทาง
ความเห็นเรื่องนี้หลากหลายเยอะครับ
แต่ว่าเมื่อกระแสออกมาว่า
ผู้หญิงที่ไปร้องเรียนคนนั้นเนี่ย
เป็นคนไม่เข้าใจวิถีพุทธ
ไม่เข้าใจเรื่องพระไม่เข้าใจเรื่องวัด
พอกระแสพัดมาทางนี้ท่านผู้ว่า
กับผู้อำนวยการเขตก็ไปกราบนามัศกาลหลวงพ่อ
แล้วบอกว่าให้ตีต่อได้

ก็เตรียมการที่จะตีต่อได้
แต่ว่าใช้ค้อนเล็กหน่อย

ต้องมีเหรียญมีสองด้าน

นี่ถ้าสมมุติว่าเกิดเรื่องใหม่
แล้วก็เกิดคนไม่เห็นด้วยเยอะว่า
พระไม่ควรจะตีละครั้งดังขนาดนี้
เพราะเดี๋ยวนี้วัดอยู่ติดกับชุมชน

แต่เดี๋ยวนี้วัดมาอยู่ในเมือง

เสียงละคังไปรำคาญเขา

ถ้าเสียงออกมาเป็นอย่างนี้ผมรับ

แล้วก็จะมีการไปหารือกับวัด

พอกระแสพัดพามาว่า

ไม่เข้าใจเรื่องเรื่องว่า

ผมก็คิดว่าไม่ยุติธรรมนะครับ

กันโดยวินวินทั้งสองฝ่ายได้

วิถีของวัดกับวิถีของชาวบ้าน

ในพระนครเนี่ยพอถึงตอนเที่ยง

เขาจะรู้ได้ยังไงว่าเที่ยงแล้ว

คนที่อยู่ห่างไกลไปในชนบท
ถึงมีคำว่าไกลปืนเที่ยงไงครับ

จะต้องย่ำคล้องย่ำระคัง
เพื่อให้คนรู้ว่ากี่โมงแล้ว

สาม ครั้ง จึงเป็นที่มา

มงมงมงของการย่ำคล้องย่ำระคัง

แล้วตอนหลังพอสภาพชุมชน
อยู่ล้อมวัดมากขึ้น พระท่านก็เลิกตีละครัง
หรือไม่ก็ตีสักหนหนึ่งในเวลาที่จำเป็น
การตีละครังของวัดก็เปลี่ยนไป
เพราะวัดก็คำนึงถึงจิตใจของคนอยู่ใกล้วัด
คนอยู่ใกล้วัดก็คำนึงถึงจิตใจของพระ
ว่าพระท่านต้องทำพิธีของท่าน
ท่านต้องตีละครั้งก็อยู่กันมาได้นี่ครับ

ผมไม่อยากให้เหตุการณ์คราวนี้กลายเป็นว่า
โอ้คนที่อยู่ ล้อมวัดอยู่ตรงนั้น

ไม่เข้าใจวิถีพุทธแล้วลุมกันประนาม

กระชากหน้ากากออกมาซิว่าคนที่ร้องเรียนนั้นเป็นใคร

แต่ก่อนคนอยู่บ้านใกล้สุเหล่า
ของพี่น้องชาวไทยมุสลิม

มีเสียงดังจากลำโพงเรื่องทำละหมาด

ระหว่างชุมชนกับสุเหล่า
แล้วคนที่อยู่ใกล้สุเหล่าก็ไม่ใช่เป็นคนมุสลิมทั้งหมด

แต่สุดท้ายเขาปรับจูนกันได้

ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไม่ควรจะเป็นเรื่องครับ

และไม่ควรที่จะพยายามตามล่าตัวว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร

ผมก็ว่าเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง
วิธีการอย่างที่ว่าดีที่สุดคือปรับจูนเข้าหากัน
และดูเหมือนว่า ทางวัดวัดไซเนี่ย

พระท่านก็เข้าใจท่านก็เปลี่ยนวิธีการของท่านอยู่แล้ว
ฉะนั้นนี่คือคำตอบที่ว่า

มันไม่ควรจะเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเลยครับ

ชัดเจนนะฮะขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ